ข่าวนี้จำได้ว่าตอนที่ฉันเห็นข่าวนี้เนี่ยดิฉันรีบออกไปดูครัวนอกบ้านเลยค่ะ

ระเบิด มันเกิดขึ้นได้ในครัวค่ะนะคะ โอ้โห
ตอนทุ่มครึ่งนะคะที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าทับเก้า
อยู่ถนนพระรามสี่คลองเตยนี่ครัว ของบ้านนะอยู่ชั้นชั้นหนึ่ง
ข้าวของกระจัดกระจายแตกพังเสียหายฝ้าเพดานพังลงมา
อุปกรณ์ในครัวพังเสียหายอย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
สนคลองตันนะคะมูลนิธิร่วมกระตันยูดับเพลิง
ไปในที่เกิดเหตุนะคะไปตรวจสอบ ในบ้านหลังนี้มีผู้บาดเจ็บหนึ่งราย
เป็นผู้หญิงค่ะคือนางทุมอายุเจ็ดสิบหกปี
บาดเจ็บที่ศีรษะ ทางอาสาสมัครมูลนิธิร่วมกตัญญู
ก็ช่วยประถมพยาบาลแล้วนำส่งโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยนะคะ
สาเหตุเกิดจากอะไรคุณผู้ชมคะ คือคุณทุมเนี่ยนะคะ
เข้าไปในครัวไปเปิดเตาแก๊สจะทำกับข้าว
แล้วปรากฏว่ามันระเบิดค่ะเขาก็ไปตรวจสอบว่าทำไมมันถึงระเบิด
สิ่งที่เขาเจอก็คือว่าท่อแก๊สในครัว

ปรากฏว่าไปเจอร่องรอยการฉีกขาด
คล้ายกับลักษณะของหนูกัด

เป็นซากหนูตายอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุ
มันคงจะอยู่ในจังหวะที่ทำกับข้าวแล้วจุดไฟพอดีค่ะเนี่ยค่ะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในครัวค่ะคุณผู้ชม
อันนี้ก็เลยต้องฝากย้ำเตือนเลยนะคะ
เหตุการณ์นี้ บ้านใครมีครัวใช้เตาแก๊สก็คงต้องตรวจสอบท่อให้ดีๆค่ะ
เราก็จะไปรู้ได้ยังไงนะว่าหนูมันจะมากัดไอ้สายแก๊สตอนไหน
ใช่ก็ต้องทำป้องกันเอาไว้ให้ดีนะว่าไม่ให้หนูมันเข้าไปในจุดนั้นได้นะคะ